ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใด
เพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ

ไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ใน เกมต่อชีวิต

และนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิต
เกมที่จะต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวของคุณ
และสำหรับครอบครัวที่มีวิกฤตในวันนี้นะครับ
เป็นครอบครัวที่มาจากจังหวัดนครราชศรีมา
ครอบครัวที่มีผู้หญิงอยู่ด้วยกันทั้งหมดหกชีวิต
มีทั้งคนชะลาเด็กและผู้บกพร่องทางการเรียนรู้ถึงสามคนด้วยกันนะครับ
แต่พวกเขาก็รักแล้วก็จับมือกันเพื่อสู้ชีวิตไปด้วยกัน
เราไปชมภาพเรื่องราวชีวิตของพวกเขาพร้อมกันเลยครับ
อาศัยอยู่บ้านหลังนี้นะ มีทั้งหมด หกคนก็มีแม่
แกเป็นโรคเกาต์ ต่อมาก็จะมีน้องคู่แฝดจ้ะ
ลูกกับสามีคนแรกจ้ะชื่อน้องกิ่งกับน้องก้อย
ไม่รู้ว่าลูกสาวคู่แฝด จะเป็นเด็ก ออทิสติก
ต่อมาก็ จะเป็น ลูกสาวกับแฟนคนที่สองน้องแพนดีกว่าพี่ๆหน่อย
คือเขา สมองร่างกายเขาปกติไม่มีโรคประจำตัวอะไร
คนสุดท้ายที่อาศัยอยู่ในครอบครัวเดียวกันนี่มีแต่ผู้หญิงนี่คือน้องน้อย
น้องน้อยนี่จะเป็นลูกติดสามีคนที่สาม
น้องน้อยนี่เขาเป็นดาวซินโดมจ้ะ
จะต้องดูแลเขามากกว่าคนอื่นๆคือว่า เขาเป็นลิ้นหัวใจรั่ว
ฉันชื่อแตนจ้า อาชีพที่ทำเลี้ยงดูลูกก็คือ เลี้ยงแพะแบ่งลูกกันค่ะ
รายได้ทางอื่นก็มีเย็บผ้าจ้ะ รายได้ก็ไม่แน่นอนนานๆก็จะมีมา
ชื่อยายศรี อายุหก สิบแปด
หมอบอกว่าเลือดเก่าเยอะนะยาย ให้กินยาไขมันทีละสองเม็ดใหญ่ๆ
มีบางครั้งแกจะปวดเกามากๆนี่ถึงขั้นเดินไม่ได้ก็ดูแลกันจ้ะ

ปวดข้างนอกนะปวดไปในกระดูกนะคะ
เลี้ยงลูกลำบากไหมลำบากเพราะว่าลูกเราเป็นเด็กออทิสติกหรือสมาธิสั้น
หนูชื่อกิ่งค่ะ หนู หนูอายุ ยี่สิบ ปีค่ะ เรียนจบมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ
หนูชื่อก้อยค่ะ เรียนจบอยู่ อายุ ยี่สิบ ปี เรียนจบอยู่ อายุ
น้องกิ่งก้อยก็ช่วยงานแม่คือไปช่วยเลี้ยงแพะ
หลังจากเลี้ยงแพะได้ สิบเอ็ดโมงแพะเข้าคอกเสร็จ
ก้อย น้องน้อยก็ทำงานหนักไม่ได้เดินมากๆอะไรเนี่ยเขาจะเหนื่อยง่าย

ก็มีน้องแพนนี่คอยไปช่วยเวลาช่วงหยุดเสาร์อาทิตย์
ไปช่วยแม่ปล่อยแพะช่วยพี่ปล่อยแพะเลี้ยงแพะจ้ะ
หนูชื่อแพน อายุสิบขวบ
ก็ไปช่วยพี่กิ่งพี่ก้อยถูพื้น

แล้วก็ทาแป้งให้ยายแล้วก็หอมแก้มอะค่ะ

ปัจจุบันนี้นะคะสุขภาพร่างกายก็มีปัญหาตรงหัวเข่าจ้ะ
ได้รับอุบัติเหตุ คือวันนั้น ได้ทำบุญครบร้อยวันให้คุณพ่อที่ท่านเสียไปที่วัดพื้นที่ถูมันมันแฉะแล้วพอเราเดินไปเลยลื่นจะลื่นล้มหัวเข่าลงพื้นอย่างแรง มันทำให้สะบ้าเนี่ย หลุดออกจาก
ที่เขาต้องอยู่มาอยู่ข้างแล้วมันแตก ตั้งแต่หลังผ่าตัดมานี่คือคุณหมอบอกให้พัก
แต่เราก็ทำงานหนักเลยตัดกระถิ่นเลยยกของหนักเลย
ทั้งที่ยังใช้ไม้ค้ำยันอยู่
มันกลายเป็นว่าเขายังไม่สมบูรณ์ที่จะใช้งาน
แต่เราทำเราทำเพราะว่าเราหยุดไม่ได้เพราะลูกต้องกิน
จากการเดินที่ไม่เคยทรมานไม่เคยปวดเรื้อรัง
ทุกวันนี้แค่เดินก็ปวดจ้ะ
มันจะมีอาการชาจ้ะตั้งแต่ ต้นคอ
เข้ามาทางด้านซ้ายน่ะทั้งแถบเลยค่ะ
ไปปลายมือไปถึงจนปลายเท้า
ความรู้สึกมันก็จะปวด

ฉันไม่อยากพาหรอกคันพาแล้วฉันก็เดินไม่ได้
แล้วใครที่หาให้กินก็ว่างี้เนาะ
ถามว่าเหตุผลตรงนี้ทำไมเราไม่ไป หาหมอซะหมอก็จะได้รักษา
ถ้าเราไปผ่าตัดเนี่ยแน่นอนมันต้องได้นอนโรงพยาบาล
เราไม่รู้ว่ากี่วันหนึ่งอาทิตย์ หรือสิบห้าวันจ้ะ
คนที่อยู่ข้างหลังนี่เขาจะอยู่ยังไง
แต่ก็คิดว่าถ้าข้าวหมดเนี่ย
แล้วเรื่องกับข้าวกับน้ำลูกเนี่ยคิดตรงนี้ค่ะ
แต่น่ะเป็นกำลังรักของที่บ้านถ้าขาดเขาไปน่ะ
ก็ไม่รู้จะทำยังไง ลูกเต้าจะกินกันยังไง
ไปเป่าตรงไหนเนาะ ความรู้สึกยายน่ะสงสารเขามากๆเลย
มันทำให้เราคิดว่าถ้าเราล้มคนนึงน่ะ รอบข้างอีกห้าคนแย่แน่ๆ
หนูมีความฝันว่าถ้าหนูมีเงินเยอะๆ หนูจะเลี้ยงครอบครัว เลี้ยงยายเลี้ยงแม่ไม่ให้ยากจนค
แต่แตนขอขอวิงวอนขออย่างเดียวขอให้แตนมีเงินสักก้อนหนึ่ง
จะมากหรือจะน้อยแตนแตนไม่ได้คิดตรงนั้นเพียงแต่ว่าช่วงแตนรักษาเนี่ยขอให้มีเงินก้อนหนึ่งให้แม่กับลูกได้กินได้ใช้ได้ดำรงชีวิตอยู่ได้ช่วงที่หนูพักที่แตนพักรักษาตัวอยู่จ้ะ
แต่ถ้ามีเงินสักก้อนหนึ่ง อยากรักษาตัวเองค่ะ
และนี่ก็คือเรื่องราวชีวิตของอีกหนึ่งครอบครัวนะครับจากจังหวัดนครราชศรีมา
เราท่านนี้ก็อาจจะคิดว่า ผู้นำครอบครัวน่าจะเป็นผู้ชาย
หรือถ้าบ้านนี้ขาดพ่อไป
ก็น่าจะมีลูกชายที่ร่างกายกำยำพอที่จะดูแลและปกป้องพวกเขาได้
แต่สำหรับครอบครัวนี้ครับมีแต่เพียงผู้หญิงตัวเล็กคนเดียวเท่านั้น
ที่ทำหน้าที่เป็นแม่เป็นพ่อและเป็นผู้นำ
ดูแลพวกเขาอีกหลายชีวิตด้วยกันเหลือเกินครับ
ขอต้อนรับครอบครัวของพี่แตนจากจังหวัดนครราชศรีมา

ก็จะมีพี่แตนนะครับแล้วก็จะมี คุณแม่สมศรีนะครับ
ซึ่งเป็นคุณยายของเด็กนะครับแล้วก็จะมี ลูกสาวน้องก้อยและน้องกิ่ง
คือน้องกิ่งกับน้องก้อยเนี่ยคือเขาจะมีความบกพร่องทางสมอง
หรือที่เรียกกันว่าเป็นโรคออทิส

ก็ส่วนน้องแพนก็อาจจะร่างกายปกติกว่าคนอื่นหน่อยนะครับ
น้องกิ่งกับน้องก้อยนี่คือฝาแฝดจากคุณพ่อคนแรก

แล้วก็มีอันต้องแยกย้ายกันไปคนละทิศละทาง
แล้วก็มาพบกับพ่อของน้องแพน

สาเหตุอะไรพี่พอจะบอกได้ไหมครับ
จุดหลักๆคือเขาเป็นผู้นำให้เราไม่ได้ ก็ทำให้ต้อง

แล้วก็น้องแพนก็คือไม่ให้เขาไปก็เอาไว้อีก

ที่จะเลี้ยงลูกเองทั้งที่รู้ว่า
น้องกิ่งก้อยนี่เป็นภาระแล้วทำไมเราถึงไม่ปล่อยลูกไปบ้าง

พี่ยอมสู้ค่ะเพราะว่าวันข้างหน้าเราปล่อยไปแล้ว
ไม่รู้ว่าลูกจะเป็นยังไงอยู่กับเรานะอดก็อดกับเรา
มีกินก็มีกินกับเราให้เราได้เห็นลูกทุกวัน
เหลืออีกหนึ่งคนด้วยกันนั่นก็คือน้องน้อยคือลูกติดของสามี

ดูในเรื่องราวเนี่ยนะครับเขาเห็นพี่แตนร้องไห้

เขากอดพี่แตนอยู่ตลอดเวลาแม้กระทั่งในภาพเรื่องราวเนี่ย
แสดงว่าเขารักและผูกพันกับพี่แตนมาก

ตอนนี้ก็คือแยกทางกับสามีใช่ไหมคะ
แต่แล้วทำไมน้องน้อยถึงไม่ไปกับพ่อล่ะครับ
เคยถามน้องน้อยว่าน้องน้อยจะไปกับพ่อไหม
น้องน้อยตอบว่าน้องน้อยไปกับพ่อไหมลูก
ไม่ไป อยู่กับใครลูกอยู่กับพ่อหรืออยู่กับแม่
นี่เป็นเหตุผลที่ว่าเราก็ทิ้งเขาไม่ได้

ก็รู้ว่าเราเยอะแล้วภาระ
แต่อีกสักคนหนึ่งสู้
น้องน้อยนี่คือมาใหม่เลยก้าวร้าว

อารมณ์ที่รุนแรงมากเวลาที่น้องไม่พอใจอะไรคือ โยน

เขาเคยอยู่คนเดียวเขาไม่เข้าใจว่าพี่น้องคืออะไร

อย่างขนมแม่ซื้อให้เนี่ยบางทีแม่มีตังค์น้อย

ทำไมเอาของเราไปอย่างนี้เขาก็โยนทิ้งเขาไม่เอา
เราก็บอกเขาว่า น้องน้อย อันนี้คือพี่น้องนะลูกมีอะไรต้องแบ่งกัน อืม
จนสอนเขาแบบเราป้อนเธอเธอป้อนเราอย่างนี้ค่ะ
เลยกลายเป็นผูกพันว่าลูกเรารักกัน

ด้วยความสงสารด้วยน้องน้อยก็เป็นเด็กกำพาแม่ด้วย
สอนให้กี่ขวบ สิบหกปีค่ะ
ช่วงสิบหกปี สิบหกปี

ก็เริ่มสอนให้น้องตั้งแต่ตอนนั้นมาที่พอที่เราจะสอนได้

น้องกิ่งก้อยไม่ได้เป็นภาระให้เรา

เราเราเป็นแรงหลักนะหนึ่ง
เขาขาดหัวหน้าครอบครัว

กลางคืนมาลูกยังเล็กเราก็ต้องมาเป็นแม่

น้องน้อยนี่นะครับเห็นแบบนี้

ที่ก่อนที่จะมาอยู่กับแม่แตนนี่ด้วยซ้ำใช่ค่ะ

ผ่าตัดถึงสามครั้งค่ะน้องน้อย

แต่คุณหมอน่ะให้ดู

ช่วงนี้ก็ยังดูแลน้องน้อยอยู่เรื่อยๆจ้ะ
แล้วถ้าเกิดว่าขอโทษนะครับไม่ได้แช่งชักหักกระดูก

ขึ้นมาจริงเลยเนี่ยพี่ทำยังไงอะ?

ไม่มีเลยค่ะพี่ไม่มีเงินเลย
ไม่รู้จะช่วยเขายังไงเหมือนกัน

เราจะรักษาเขาแบบไหนดี

กับเราอีก ไม่ว่าเขาจะอยู่กับเรานานไหมหรือเราจะตายก่อนเขาหรือเปล่า

มีอะไรอยากจะบอกลูกทุกคนไหมครับตอนนี้
น้องกิ่งก้อยน้องน้อยน้องแพน แม่ไม่หวัง ว่าวันหนึ่งลูกจะต้องกลับมาเลี้ยงแม่หรืออะไร
เพียงแต่ให้หนูรักสามัคคีกันไว้นะลูกรู้ไหม
น้องแพนช่วยอะไรพี่ได้ก็ต้องช่วยนะลูกนะ
น้องกิ่งก้อยก็ดูแลน้อยด้วยเป็นพี่น้องกันเข้าใจไหมลูก

ถ้าวันหนึ่งยายเจ็บป่วยเราก็ต้องหันไปดูยายด้วยเข้าใจไหมคะ
คุณผู้ชมครับได้ทราบเรื่องราวชีวิตของครอบครัวของพี่แตนจากจังหวัดนครราชศรีมาแล้วนะครับว่า
ผู้หญิงคนนี้แกร่งจริงถึงแม้ว่าร่างกายของตัวเองนั้นจะเจ็บไข้ได้ป่วยยังไง
แต่ขอให้มีขาที่สมบูรณ์แล้วก็มีพลังที่จะสามารถหากินเลี้ยงอีกหลายชีวิตหลายปากท้องในครอบครัวให้รอดได้นะครับ
จึงต้องมาเวทีเกมต่อชีวิตในวันนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้านะครับคุณผู้ชมเรามาเอาใจลุ้นไปพร้อมๆกันว่าเขาจะสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสโดยการตอบคำถามทั้งสี่ข้อช่วงหน้าในเกมต่อชีวิตครับ
ถ้าตอบคำถามถูกทั้งหมดสี่ข้อรับเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
แพนจะเลือกให้คุณยายขึ้นมาตอบเรื่องไหนครับ
เพลงชาติค่ะ